มาดูเหตุการณ์ฆ่ากันตายกลางกรุงครับ
เหตุการณ์นี้ทหารพรานปืนดุนะฮะ
เอาปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ไปยิงเพื่อนข้างห้องจนเสียชีวิต
หลังก่อเหตุก็เข้าไปนอนกอดภรรยาแน่นอย่างใจเย็นคุณผู้ชม

เขาคิดว่าเขาระแวงว่าภรรยาเขาจะนอกใจจะมีชายคนอื่น
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เขาไปยิงเพื่อนข้างห้องจนตายมันเป็นปมเรื่องอะไรสาเหตุเกิดจากอะไร
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
นี่คือนาทีหน่วยกู้ภัยช่วยปั๊มหัวใจยื้อชีวิตสมเกียจปานงามวัย ยี่สิบเก้า ปี

คมกระสุนลูกซองสามรูพุ่งเจาะอวัยวะสำคัญ
ลมหายใจก่อนถึงโรงพยาบาลเป็นเหตุสยองตอนเที่ยงคืนวันที่สิบแปดมกราคม
ที่ห้องเช่าภายในซอยสะทอนทิพย์แขวงบางโพงพาง
หลังเกิดเหตุตำรวจบางพงพางรุดไปปิดล้อมเกลี้ยกล่อมมือปืน
ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายต๋องชนะภัยสรรพสารอดีตทหารพรานวัยสามสิบ
ที่ยังกบดานอยู่ในห้องพักตึกเดียวกัน
ตำรวจป่าล้อมนานกว่าชั่วโมง
คนดูแลห้องเช่าที่เป็นพยานเล่าให้ฟัง
บอกได้ยินเสียงทะเลาะกันระหว่างนายตองกับนางก้อมแม่ผู้ตาย
จากนั้นคนเป็นแม่โทรตามลูกชายให้มาช่วย
เมื่อนายสมเกียจมาถึงก็ตรงปรีเข้าไปเคาะห้องในต่อง
เลยโดนสวนกลับด้วยลูกปืน
สำหรับนายกองเพิ่งมาเช่าอยู่กับภรรยาไม่นาน

กลัวว่าภรรยาจะมีชู้ถึงขั้นมัดกุญแจมือทำร้ายภรรยามาแล้ว
ส่วนครอบครัวผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับใคร
ไม่น่ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แม่คิดว่าปมนี้ไหมที่
ชีวิตเนี่ยมาช่วยของภรรยาเขาทำให้เกิดเป็นเหตุแบบนี้ขึ้นมา ช่วยก็คือช่วยตั้งแต่ตอนนั้นครั้งเดียว แล้วเราก็เลยเตือนเขาในในว่า อ่า พี่เรื่องของผัวเมียเขาอะถ้าไม่คอขาดบาดตายจริงๆพี่ไม่ต้องมายุ่งนะแต่ถ้ามีอะไรพี่โทรมาหาเราเพราะว่าไอ้นั่นมันขู่บอกว่าถ้าใครมายุ่งกับเมียมันอีกมันจะยิงทิ้งตั้งแต่เจ๊พูดกับเขาเขาก็ไม่เคยยุ่งเลย ชาวบ้านที่เป็นคนถ่ายคลิปให้การ
ได้ยินเสียงดังคล้ายกระจกแตกจึงออกมาดู
ก็เห็นนายต่องกำลังกระทืบหน้านายสมเกียจอย่างบ้าคลั่ง
สังเกตเห็นในมือถือปืนเธอจึงรีบผลักเข้าห้องพัก
ขณะที่พันรยานายต่องบอกผู้ตายมาทุบประตู
สามีจึงหยิบปืนออกไปและได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ก่อนที่สามีจะกลับมานอนกอดจนกระทั่งตำรวจบุกจับ
จากไปของนายสมเกียจสร้างความเศร้าศกให้กับคนในครอบครัว
หัวอกคนเป็นแม่โผล่เข้ากอดศพลูกชายร่ำให้ปริ่มขาดใจ
เอ่ยปากขอโทษลูกชายที่โทรเรียกให้มาตาย
แม่ร้องไห้ร้องลงนะ
แม่รักลูกที่สุดในโลกเลย
อ่าร้องร้องร้อง
ลูก

ออกก่อนออกก่อน

เดี๋ยวไปดูตอนรถน้ำนะ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ตรวจประวัติพบในตองเคยต้องคดีมาก่อนหน้านี้สองคดี
คดีแรกเมื่อปีห้าสองผลิตและขายวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่หนึ่ง
โดนจับท้องที่สพเคืองใน
อีกคดีเป็นข้อหาพยายามฆ่าท้องที่สนยานนาวา
จนมาถึงคดีนี้เป็นคดีฆ่าคนตายต้องก้มหน้ารับกรรมที่ทำไว้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน